ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนวันก่อนหน่อย

มีงานทุ่งศรีเมือง อืม

สุดท้ายก็เหมือนเดิมฮะ ตีกันยับ
โอ้โหมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนวันก่อน ยี่สิบหก สิงหาคม

สองกลุ่มสองฝั่งอ๋อโน่นฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
ฝั่งสีเขียวที่ว่าเป็นคนเจ็บเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้กันอยู่แล้วถูกไหมคะ

แล้วฝั่งสีแดงกลุ่มผู้ก่อเหตุคือขี่ตามกันมาทีละคันสองคัน
ขี่มาถึงฝั่งฝั่งสีเขียวเนี่ยก็เริ่มมองกันแล้ว

นี่เป็นพื้นที่ริมถนนหน้าร้านสะดวกซื้อแถวทุ่งศรีเมืองนะครับที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ห้าทุ่มกว่าคืนยี่สิบหกสิงหาคม
ตามภาพเลยฮะ กลุ่มที่ถูกไล่ทำร้ายเนี่ย
นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์ริมถนน กลุ่มก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาถึง
เห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามจอดรถแล้ววิ่งกรูมา มีคนนึงวิ่งหนีไม่ทันนะครับ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คู่อริเก่าเหรอ นั่นอะสิ
นี่นี่เห็นไหมยกมือ อุ้ยนี่เตะสูงด้วย ในมือมีอาวุธใช่ไหมคะ
อะไรนะ ในมือมีอาวุธใช่ไหมคะ น่าจะมีอะไรมาขู่นะเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้เอาอะไรมาขู่เนี่ย
โอ้โห คือตามรายงานบอกว่าแค่เขม่นกันนะ
คำเหม็นกันเหรอคะ เออคำเหม็นกันไปไม่รู้ไปเจอกันในงานที่ทุ่งศรีเมืองหรือยังไง
เป็นวัยรุ่นชายวัยสิบสี่ปีหนีไม่ทันฮะ โดนรุมเลยฮะ
ยกมือไหว้ขอชีวิตก็ไม่ยอมนะครับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ
ถูกของมีคมฟันเข้าไป เย็บหลายเข็มนี่ใบหน้า เห็นไหมฮะ นี่ที่หัว
แล้วแผลทั่วตัวเลยอะ แผลทั่วตัวเลย ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นจากตำบลนาไหมและตำบลมั่นจันทร์ อืม
กลุ่มที่ถูกไล่ทำร้ายเนี่ยเป็นวัยรุ่นบ้านดอนขี้เหล็กตำบลนาคำ ต่างหมู่บ้านกัน อำเภอเดียวกัน อืม
แม่ของน้องที่ถูกทำร้ายนะครับกับพี่สาวนะฮะ
หลังจากทราบเรื่องก็มาที่สพบ้านดุงมาแจ้งความเอาเรื่องกับกลุ่มคู่กรณี
พี่บอกว่าน้องชายไม่เคยออกไปเที่ยวไหนเลยนะรัชพร

ออกนอกบ้านเป็นครั้งแรก
รู้ข่าวอีกทีก็คือถูกรุมทำร้าย
คือบางทีพวกที่วิ่งหนีกันทันอาจจะมีประสบการณ์

ถ้าน้องมาครั้งแรกจริงเนี่ยอาจจะยังทำตัวไม่ถูก

น้องอาจจะงงเพราะน้องไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครไง
ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้
มาถึงก็โอ้โหแจ็คพอร์ตเลย

ในคืนเดียวกันนะครับยังมีเหตุกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเนี่ย
ไล่ทำร้ายกันหน้าเวทีหมอลำด้วย
นี่เวทีตรงนี้นะฮะ
ตำรวจต้องเข้ามารองับเหตุกันจ้าละวันเลยนะครับ
ชาวบ้านที่ไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมือง

ในงานนี่ตำรวจมาคุมตัวไว้ได้

เขาอุตส่าห์มาเที่ยวงานกันจะมามีความสุขสนุกสนานกัน

ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็นั่นไงข้างนอก
จอดจักรยานยนต์อยู่ริมถนนก็ไล่ตีกัน

คนก่อเหตุอยู่นะครับเดี๋ยวจะนำตัวมาดำเนินคดีกัน
ผู้หญิงเหรอ เสียงผู้หญิงกรี๊ดนั้นน่ะ นี่ฮะ
ไม่รู้ใครเป็นใครนี่ชุลมุนวุ่นวายไปหมด
แก้ปัญหานี้ยังไงดีไม่ต้องจัดงานลื่นเริงสนุกสนานอีกเลยดีไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ ใช่ก็ต้องให้บรรดาผู้จัดงานเนี่ย สงสารคนอื่นเขาเนอะ
ต้องไปไปแจ้งความเอาให้หนักใช่ไหม ปรับ ต้อง ต้องลงโทษให้หนัก
แล้วต้องปรับด้วยเรียกค่าเสียหายจากผู้ปกครองนี่แหละ ใช่ค่ะ
นะเนี่ยลูกหลานคุณเนี่ยมาก่อเหตุทะเลาวิวาสในงานงานเขาเนี่ย
สูญเสียเท่าไหร่มูลค่าอะไรยังไงไม่งั้นเขาก็ไม่ดูแลกันในด้วย
โอ้โหนี่ต้องจับมัดมือไพร่หลังกันแบบนี้เลยนะเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยทั้งนั้นเนี่ย
ยังเด็กอยู่เลย คุ้มไหมลูก อืม บางทีก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะ
วันก็ต้องมาไล่เนี่ย คอยห้ามทับ ไม่ให้วัยรุ่นทะเลาะวิวาท
มีเรื่องมีราวกัน ค่ะ ถ้าถามทุกคนแบบนี้ว่า